มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งเลี้ยงไก่ชนอยู่ดี
งูเขียวพระอินทร์ปรากฏตัวเลื้อยมา
แล้วจู่มาขย่อนไข่ใส่หน้าเขา

ข่าวนี้นี่คุณช่างเอามาได้พอเหมาะพอเจาะกับวันพรุ่งนี้เสียจริง

พักส่งในป่าช้าอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ
ไปเลยฮะเอ๊ะแล้วทำไมไหนบอกว่ามีสองฟองเหลือฟองเดียว

ไปที่บ้านหลังนี้กันหน่อยครับอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองชนบุรีครับ

ขย้อนไข่สีทองออกมาเจ้าของบ้านเขากำลังนั่งเลี้ยงไก่ชนอยู่ในบ้าน
ไปเจอคุณจักรพันธ์ครับเจ้าของบ้าน
และอีกหนึ่งคนคือคุณวิชัยเพื่อนบ้าน
นี่นะฮะบ้านเนี่ยรับซ่อมผ้านะทุกชนิด
แหมบ้านสีสวยเชียว แหมไม่รู้ว่าสีบ้านเนี่ย ใช่

งูเขียวพระอินทร์มันเลื้อยมาครับ
คือเขาถ่ายรูปนะแล้วเอาโชว์ให้นักข่าวดูด้วยนะ
ว่าเนี่ยพี่นักข่าวดูนะงูมันประมาณนี้
มันเลื้อยมาแล้วมันมาขย่อนไข่ออกมาเป็นทรงรี

กับอีกฟองหนึ่งสีเหลือง ยาวประมาณสามเซนแล้ว
สักพักหนึ่งมันแข็งเหมือนหินเลย
โชว์ให้ดูว่างูเขียวพระอินทร์รูปร่างประมาณนี้ที่เขาเจอครับ
นั่งเลี้ยงไก่ชนอยู่ดีทำไมงูเลื้อยผ่านมา

แล้วทำไมไข่เหลือฟองเดียวก็อีกฟองหนึ่ง

แต่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นไข่ของงูเขียวพระอินทร์ที่ขย่อนออกมา
เหมือนหินแล้วครับสีเหลืองทองไม่เคยเจอมาก่อน
ส่วนตัวเชื่อว่าสงสัยมาให้โชคมั้งมาจากต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่าเนี่ย
ที่เพื่อนบ้านไปชี้ให้ดูเนี่ยนะฮะ
เพื่อนบ้านบอกว่าหลังจากที่เจ้าของบ้านมาเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าเรื่องมันแปลกนะปกติแล้วงูจะไม่ขย่อนไข่ตัวเองแบบนี้
สงสัยสงสัยว่า มาให้โชคละมั้งมาให้โชคหรือเปล่า อืม
เพื่อนบ้านเขาก็ใช้สูตรเลขคณิตศาสตร์คิดคำนวณ
เอ๊ะมันจะเป็น ศูนย์ ศูนย์ เก้า หรือว่า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เขาก็ไม่มั่นใจ
แต่ทีนี้ผม ข้อความถามบ้านเลขที่เนาะ
เร็วเลยมันจะจบไม่ได้เลยนะข่าวนี้
ปิดท้ายบ้านเลขที่คือ เจ็ดสิบเก้าทับเก้าสิบห้า ตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
เมื่อกี้เขาเขียนหมู่สามด้วย ดิฉันเติมให้
มีหมู่ให้ด้วยเอาแค่เลขที่บ้านและหมู่ที่ตั้งก็พอแล้วเนาะ

ทับ เก้าห้า โอเค อะ นี่ฮะ

เรื่องราวนี้ก็อาจจะได้เอามาบรรเทาเบาบางความเครียดช่วงนี้กันหน่อยเพราะ